ช่วงนี้มาติดตามช่วงน้อมนำพระราชดำรัสสารต่อธุรกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับมีหลากหลายธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จ
ส่วนหนึ่งมีการน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้นะครับ
เช่นเดียวกันกับบริษัทยูนิลีเวอร์
ที่เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคมานานกว่า แปดสิบสี่ ปี
ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ติดตามจากรายงานครับ
ตราตั้งพระราชทานถือเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพราะส่งทอดพระเนธเห็นถึงความตั้งใจ
ในการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างซื่อสัตว์
มาตลอดระยะเวลากว่า แปดสิบสี่ ปี
จนอย่างรากลึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย
พระองค์ท่านเนี่ยเคยดำรัสไว้ว่า
ให้คนรู้จักหน้าที่ของตนเองเป็นสำคัญนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าทีมงานเราเนี่ยทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง
ก็จะทำงานแล้วก็จะเกิดประสิทธิภาพ
แต่ที่มากไปกว่านั้นอีกท่านมีดำรัสไว้อีกว่า
เมื่อรู้จักหน้าที่ตนเองแล้วไม่ใช่ทำเฉพาะหน้าที่ตนเอง
ให้รู้จักหน้าที่ของคนอื่นด้วย
แล้วให้รู้จักช่วยเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย
งานก็จะยิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุผลได้มากขึ้น
น้อมนำพระราชดำรัฐของพระองค์
มาปรับใช้ในการบริหารงาน
โดยเน้นให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ไม่ใช่เกิดประโยชน์เพียงแค่องค์กร

ไปถึงสังคมและประเทศชาติโดยส่วนรวม
โครงการบ้านอยู่สุข แปดสิบ พรรษา

ที่มีแนวคิดมาจากความตั้งใจ
สารต่อพระราชปนิษฐานของพระองค์
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย

ให้แก่คนดีต้นแบบที่ไร้บ้าน
ถวายเป็นพระราชกุศล

พระองค์ไม่เคยละทิ้งสัญญาที่ให้ไว้กับคนไทย

เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
เป็นที่ประจักษ์ของปวงชนชาวไทย
ตลอดเจ็ดทศวรรษที่คลองราช
เพราะความหมายในทุกพระราชดำรัฐ
คือความสุขของประชาชนไทยทุกคน

ความหมายของชีวิตท่านเท่ากับความสุขของประชาชน

ท่านบอกเราแล้วตั้งแต่วันแรกนะคะ
แล้วอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ย

คิดดูว่าพวกเราเนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยๆ
เป็นหนึ่งในความหมายของชีวิตท่านนะคะ
เป็นอะไรที่ที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่
ที่เราปราบปลื้มมากๆ

ในฐานะนายกสมาคมการขายตรงไทย
ซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นธุรกิจที่สอดคล้อง
กับพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า

อยากให้มีอาชีพพึ่งพาตัวเองได้

เรายังบอกอีกว่าให้ช่วยคนอื่นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ขายตรงเนี่ย
สามารถสานต่อพระราชดำรัสได้เลยนะคะ
แล้วก็จะทำให้ดีมากๆเลยค่ะ
ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดค่ะ

เรียกร้องให้คนไทยเปลี่ยนความเศร้า
ให้กลายเป็นพลังผลักดันธุรกิจให้เดินหน้าต่อไป
เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศโดยเร็วที่สุด
น่าจะเป็นสิ่งที่พระองค์อยากเห็นที่สุด
เราคงจะต้องเปลี่ยนพลังความเศร้านะคะ

แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีอีกครั้งหนึ่ง
ที่จะช่วยเป็นเพื่อนให้คนไทยเนี่ยกลับมาเข้มแข็ง